พูดถึงเรื่องของดอยนางนอน

หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อว่าดอยนางนอน
ดอยนางนอนเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงท้องกำลังนอนหงายนะครับ
ส่วนที่เป็นศีรษะเนี่ยก็เป็นบริเวณผาหมีนะครับ
ส่วนที่เป็นท้องที่นูนขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดอยตุงนะครับ
ดังนั้นถ้าเราดูภูมิศาสตร์ของถ้ำภูมิศาสตร์ของสภาพพื้นที่
ก็จะเห็นว่าน้ำที่ไหลมาจากผาหมีก็จะไหลลงถ้ำ
ถ้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณแบบช่วงอกช่วงคอนะฮะ
อันนี้เป็นเหมือนเขาก็เปรียบเทียบว่าดอยนางนอนเป็นลักษณะแบบนี้
มีคนเคยถ่ายภาพและลักษณะเห็นว่าเป็นเหมือนคนนอนจริงนะครับ
แต่ว่าดอยนางนอนก็มีตำนานมีประวัติเหมือนกัน
ดังนั้นเราไปดูเรื่องของตำนานดอยนางนอนกันนะครับ
ก็ติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ

ทั้งอาหารหวานข่าวและข้าวตอกดอกไม้
จากบรรดายาดของเด็กและโค้ช
นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
ถูกนำไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
และเพื่อให้ช่วยเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทีมค้นหา

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่พบ
แม้จะมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยแล้วก็ตาม
สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก
จนเกิดกระแสที่ผูกโยงกับความเชื่อที่เล่าลือต่อกันไปต่างนานา

ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีถึงอาถรรพ์และความลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำ

บางคนถึงกับบอกว่าในทุกอนูของถ้ำนี้

และเหมือนมีใครกำลังจับตามองผู้ที่เข้ามาทุกฝีก้าว
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้

ต้องขออนุญาตจากผู้ที่ดูแลถ้ำ

ห้ามส่งเสียงดังหรือไม่กระทำการลบหลู่ใด
ส่วนตำนานที่ผูกโยงกับความเชื่อลี้ลับ
เล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนก็มีมากมาย

ผู้ดูแลรักษาถ้ำลี้ลับแห่งนี้

ที่ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อถือกันมากที่สุด

หรือชื่อเดิมดอยตายสะหรือดอยสามเศร้า

มีเจ้าหญิงจากเมืองเชียงรุ้งเมืองสิบสองปันนา
ทำผิดกฎประเพณีราชวัง
ด้วยการลักลอบคบหากับชายเลี้ยงม้าในวัง
ตั้งคันและได้หนีตามกันไป
ระหว่างทางได้แวะพักเหนื่อยกันในป่า

จะถูกลอบฆ่าโดยทหารของพระราชบิดา

ทำให้เจ้าหญิงเสียใจมาก จึงใช้ปิ่นปักผมแทงเข้าไปที่พระเศียรจนทำให้เลือดไหลพรั่งพรูออกมากลายเป็นต้นน้ำแม่สายในปัจจุบัน แต่ก็มีหลายคนมองว่าตำนานดังกล่าว
เกิดขึ้นเพื่อให้สัมพันธ์กับรูปทรงของแนวเขาลูกนี้
ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงท้อง
เหยียดกายยาวกั้นชายแดนไทยพม่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงครั้งแรก

มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคน

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลา สาม วันในการค้นหา
และเมื่อสองปีที่ผ่านมาช่วงเดือนสิงหาคม
มีคนเข้าไปนั่งสมาธิแต่เกิดหลงทาง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา เจ็ด วันในการค้นหา
และยังมีเหตุการณ์ต่างอีกมากมาย
ที่ไม่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณอักษร
แต่เป็นการบอกเล่าปากต่อปาก
สังคมไทยในยุค สี่จุดศูนย์ ถึงแม้ผู้คนส่วนใหญ่
จะเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติต่าง

แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าพื้นฐานความเชื่อเหล่านี้
ยังคงดำรงอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน
อาถรรพ์ถ้ำหลวงจึงถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และเป็นกุศโลบายป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า

ถือว่ามีความคดเคี้ยวลึกลับซับซ้อน
และมีน้ำไหลเข้าไปตลอดเวลา
นี่จึงอาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่

แต่ทุกคนก็มีความหวังว่าพวกเขาทั้งหมด

ต้องรอดกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่
ที่ยังคงรอคอยอยู่หน้าปากถ้ำอีกครั้ง
ท่ามกลางการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่

เข้าไปค้นหาเด็กในขณะนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน